คุณผู้ชมคะยังอยู่เรื่องของอุบัติเหตุไปกันต่อที่จังหวัดสุรินทร์
ขับมาด้วยความเร็วค่ะกะว่าจะแซงรถบรรทุกที่อยู่ด้านหน้า
แต่ปรากฏว่าแซงไม่พ้นพลิกคว่ำแบบหลายตลบอยู่กลางถนนเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงสีไฟเป็งเสงสุริน
ช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดถนนสุรินทร์ปราสาทในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะโอ้โหดูสิ
โอ้โหเหตุการณ์นี้นะคะก็ตรวจสอบเบื้องต้นก็เป็นรถหรูคันนี้แหละค่ะ
อยู่ในสภาพที่ด้านข้างขวาเนี่ยเกิดรอยแบบพังเสียหายทั้งแถบเลย
หลังคายุบกระจกแตกล้อหวิดเบี้ยวไปแบบสามล้อเลยนะคะ
จอดอยู่ที่บริเวณไหลทางแบบนี้
เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบค่ะทราบชื่อคนขับคือนายนฤดมเหลี่ยมดีวัยสามสิบเก้าปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีแผลที่ศีรษะด้านขวาเป็นแผลชะกัน
ท้ายทอยยุบแขนข้างซ้ายหักในรถเนี่ยยังมีขวดเหล้าด้วย
นี่คุณผู้ชมคะมีขวดเหล้าตกอยู่ในรถนะ

อันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะว่าเขาได้ดื่มหรือเปล่า

ตำรวจค่อยลองตรวจหาสารเรื่องของแอลกอฮอลในร่างกายอีกรอบหนึ่ง
ขณะที่กู้ภัยค่ะก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ

สอบถามรอปภของโรงศรีบริเวณจุดเกิดเหตุนี่แหละเขาเห็นเหตุการณ์

เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขากำลังจะไปปิดไฟด้านในโรงเก็บข้าว
แล้วจู่ก็ได้ยินเสียงดังโครมแบบสนั่นเลยอะ
พอหันมาดูก็เห็นรถเก๋งคันนี้พลิกแบบหลายตลบมาก
คือหลายตลบชนิดที่แบบดวงไฟรถแบบหมุนแล้วก็ตกลงมานะคะ
คือแบบพลิกคว่ำแบบหลายตลบมาก
จนกระทั่งไปจอดนิ่งห่างจากจุดที่เขาเห็นสักหนึ่งร้อยเมตรนะคะ

ก็เลยรีบประสานกู้ภัยแล้วก็ตำรวจเข้าช่วยเหลือ
ซึ่งเขาบอกว่ารถเก่งคันนี้คาดว่าจังหวะนั้นน่าจะพยายามแซงรถบรรทุกอ้อย
แต่เหมือนแซงไม่พ้นก็เลยเสียหลักแบบนี้แหละ
เบื้องต้นหลังจากนี้ตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์นะคะ
คงได้ทำการตรวจสอบเก็บภาพแล้วก็ข้อมูลกล้องวงจรปิดจุดต่าง
เพื่อไล่เลียงหาที่มาที่ไปหรือว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง
แล้วก็รอสอบปากคำคนเจ็บด้วยนะคะ